ปัญหาการแต่งตั้งเจ้าอาวาสวัดบางคลานที่พิจิตรยังไม่จบนะคุณผู้ชม
มาข้างหลังเนี่ย ชาวตะบนบางคลานเขาลุกฮือ ค่ะ
เตรียมป้ายมา ตะโกนไล่สวกิติศักดิ์รัตนวราหะเลยครับ อืม

ถ้าแน่จริงก็ออกไปค่ะออกไป
โอ้โหดอมทำไมร้อนแรงอย่างนี้
นี่คือไล่สวเกียรติศักดิ์เหรอ บรรยากาศคนละเรื่องกันในสภานะ
นี่นึกว่าชุมนุมทางการเมืองไม่ใช่นะคุณผู้ชม
เป็นกลุ่มกลุ่มที่เห็นอยู่แล้วถือป้ายอยู่
คือกลุ่มที่สนับสนุนพระครูวิสุทธิวรากร
เจ้าอาวาสรูปปัจจุบันของวัดบางคลานครับ
สมาชิกวุฒิสภาให้ออกจากการเป็นสว
ชาวบ้านเขาบอกว่าสวกิติศักดิ์เนี่ยอยู่เบื้องหลังการต่อต้าน
การดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดบางคลานของพระครูวิสุทธิวรากร

แต่จนถึงวันนี้พระครูวิสุทธิวรากร
ยังไม่สามารถจะเข้าไปปฏิบัติศาสนกิจในวัดได้
เพราะชาวบ้านกลุ่มที่ต่อต้านเนี่ยปิดล็อกประตูทางเข้าวัด
แล้วก็ปักปักหลักนะยึดวัดเอาไว้เลยนี่
ภาพเมื่อสิบสามกันยายนคุณผู้ชมฮะครับ ภาพนี้ คือตอนที่เจ้าอาวาสวัดบางคลาน
รูปปัจจุบันเข้าไปในวัดไม่ได้แล้วก็มีสวกิติศักดิ์รัตนวราหะ

นี่ไงเสื้อขาวทางขวานี่ต่างคนต่างถ่าย
แต่ก็สวกิติศักดิ์ก็ไม่ยอมเจรจากับคนในวัดนะ
เปิดประตูให้เจ้าอาวาสแล้วก็บอกว่าผมไม่เกี่ยว

คือพระ โอ้อ้าว นี่แหละ สมาชิกวุฒิสภาทรงเกียรตินะ
คุณผู้ชม สุดท้ายเจ้าอาวาสรูปปัจจุบันก็ยังไม่ได้เข้าไปในวัดครับเพราะว่าชาวบ้านกลุ่มที่ต่อต้านเนี่ยไม่ยอม ค่ะ

เลยทำให้เมื่อวานนี้ชาวบ้านฝั่งสนับสนุนเจ้าอาวาส
รูปปัจจุบันรวมตัวกันมาประท้วงขับไล่สวกิติศักดิ์ที่หน้าวัด

แต่เอาจริงคือเราเคยเห็นตั้งแต่ตอนนู้นไหมที่โหวตนายก
ที่แบบสวกิติศักดิ์รีบออกมาแล้วหนีนักข่าวขึ้นมอเตอร์ไซค์แล้วนักข่าว
ถามไปไหนหมดเดี๋ยวไปจัดการที่วัดบางคลานก่อน
นั่นแหละงานเร่งด่วนของท่านตอนนั้น

ขณะเดียวกันครับมีคนไปยื่นหนังสือถึงวุฒิสภา
วินิจฉัยจริยธรรมของสวกิติศักดิ์
จากกรณีความขัดแย้งที่วัดบางคลานเนี่ย
ซึ่งที่ประชุมรัฐสภาเมื่อวานนี้พิจารณา
ลงคะแนนทางลับนะลงคะแนนเป็นการลับ
มีมติออกมาว่าการกระทำของสวกิติศักดิ์

กรณีที่เข้าไปขัดขวางไม่ยอมให้เจ้าอาวาสวัดบางคลาน

โดยปมก่อนหน้าก็มีการที่มีการคัดค้าน
ไม่ให้พระครูวิสุทธิวรากรเนี่ยเจ้าอาวาสรูปใหม่
เข้าปฏิบัติหน้าที่เนื่องจากมีข้อ ครหา เรื่อง ปัจจัยตามข้อบังคับ ข้อที่ สี่สิบห้านะครับ
ขณะที่อดีตเจ้าอาวาสรูปเดิม

ก็ถูกปลดออกด้วยเหตุผลเรื่องการใช้ปัจจัย

ซึ่งปัญหานี้ยืดเยื้อมานานเกือบสิบปีแล้ว
ปัจจุบันก็ยังหาทางออกกันไม่ได้ครับคุณผู้ชม
ผมจำได้นะท่านท่านกิติศักดิ์ช่วงตอนโหวตนายก